ของสุนัขพิษบูมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่นครพนมนะครับ
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งในพื้นที่ชุมชนในหมู่บ้านเนี่ย

หลังนี้เจ้าของเลี้ยงสุนัขพิษบัวไว้สี่ตัว

เปิดประตูรั้วบ้านเนี่ยทิ้งเอาไว้ อืม
ยายท่านหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้
สุนัขพิษบูที่เลี้ยงเอาไว้ทั้งสี่ตัวเนี่ย

แล้วขย่ำเลยนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมฮะจังหวะที่ถูกมันพุ่งเข้าใส่เนี่ย
คุณยายเสียหลักล้มลงด้วย นี่คุณยายถือขวดมาในมือนะฮะ
หวดนึ่งข้าวเหนียวนะฮะ มีกล้องวงจรปิดของบ้าน
ฝั่งตรงข้ามนี่ล้มลงไปแล้วนี่ฮะ
มันเข้าไปลุมขย่ำอยู่นี่
เจ้าของสุนัขก็พยายามเข้ามาแยก

แล้วเดี๋ยวก็จะมีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมาช่วยกันอีก
ถ้าเกิดไม่มีนี่เห็นไหมเอาไม้เอามาไล่กันแล้ว

คุณยายทองภูลชื่อเล่นชื่อยายยูนอายุเจ็ดสิบหกปีครับ
คุณยายทองภูลเนี่ยเดินกลับบ้านนะฮะ
แล้วก็เจอพิษบูสี่ตัวนะฮะ
ที่วิ่งมาแล้วก็พุ่งเข้าใส่ก่อนจะ
นี่ฮะไล่กัด
นี่ขย่ำเข้าไปนะครับกระโดดงับเข้าขาด้วย
พอคุณยายล้มลงก็ถูกขย่ำเข้าไปอีก
มีเพื่อนบ้านมีเจ้าของสุนัขเนี่ยถือไม้มาช่วยไล่ตีสุนัขนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้านาฬิกาสิบห้านาที
วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่บ้านในซอยเยื้องตลาดคลองถม
ชุมชนเทศบาลตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ

โดยเฉพาะที่ใบหูขวานะครับถูกสุนัขกัดจนเกือบขาดนะฮะ

ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

นี่คุณยายบอกว่ารอดตายมาได้เพราะหวดนึ่งข้าวเหนียวเลยนะ

จังหวะล้มลงไปเนี่ยเอามาปิดหน้าไว้
ไม่อย่างนั้นป่านี้นี่ไม่รู้เป็นยังไงแล้วนะฮะ

เนี่ยคุณยายยูนนะครับหรือว่าคุณยายทองภูลนะครับ
คุณยายบอกว่าวันเกิดเหตุกลับจากไปกินข้าวบ้านญาติ
แล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านที่เลี้ยงพิษบูนั่นแหละ
ไม่คิดว่ามันจะหลุดออกมาจากรัวบ้าน
เพราะปกติเขาก็เลี้ยงอยู่ในบ้าน
แล้วก็ขังอยู่ในบ้านปิดประตูอย่างแน่นหนา
ตอนที่มันออกมาเนี่ยวิ่งออกมาสามตัวก่อน
แล้วก็รุมขย่ำกัดแบบไม่ยั้ง
จนคุณยายล้มลงกับพื้น
โชคดีเพื่อนบ้านแล้วก็เจ้าของสุนัขได้ยินเสียงออกมาช่วยได้ทัน
นี่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยคุณยายแกบอกสงสัยตายไปแล้ว
หลังเกิดเหตุทางเจ้าของสุนัขก็มาเยี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ชดใช้ต่าง
แต่คุณยายแกบอกแกไม่เรียกร้องอะไรหรอกนะ
ยายไม่เรียกร้องอะไร แล้วแต่เจ้าของสุนัขเขาจะช่วยเหลือก็แล้วกัน
เพราะยังไงก็คนในชุมชนเดียวกัน
แล้วไม่ติดใจที่จะแจ้งความดำเนินคดีด้วย
แต่ขออย่างเดียว เอาสุนัขพิษบูเหล่านี้เนี่ย
เอาออกไปจากชุมชนได้ไหมเอาไปเลี้ยงที่อื่นได้ไหม
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
เกือบถึงบ้านเลยนะ หมามันก็โดดมาเลย เออเป็นยังไงครับ
ยังไงต่อคุณยาย บัดนี้ยายก็ โมเห็นแล้วยายก็เอาหมวกปิดไว้ เอาหวดกูไว้แล้ว บัดนี้มันก็ตัด เอาหมวกหรือหวด
มันรุมขย่ำเนี่ยสามตัว โอ้โหเห็นแล้วสงสารเลยนะฮะ
ผู้ชมครับหลานของคุณยายนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุ
หลานสะพ้ายที่อยู่อีกบ้านหลังนึงเนี่ยเขาโทรมาเรียกคุณยายให้ไปกินข้าวเช้าด้วยกัน
แล้วให้มาเอาขวดนึ่งข้าวเหนียวที่ซื้อให้ใหม่ด้วย
เพราะของที่บ้านคุณยายูนแกชำรุดเสียหาย
นี่หวดนึงข้าวเหนียวเห็นไหมฮะนั่นคือขากลับนะครับ
ที่คุณยายเดินผ่านหน้าบ้านหลังที่มีพิษบูแล้วก็ถือหวดนึ่งข้าวเหนียวติดตัวกลับมาด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าช่วยเลยตรงนี้ช่วยคลุมช่วยปิดใบหน้าไว้เลย
ตอนที่ล้มลงไป ไม่อย่างนั้นอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้
หรืออาจถึงขั้นตายก็ได้เกิดมันงับเข้าศีรส่งศีรษะใช่ไหม
ใช่ค่ะเข้าจุดสำคัญเข้าตาเข้าอะไร
หูตาจมูกโอ้โหอะไรเนี่ยแต่นี่หูก็เกือบขาดนะฮะ
ลูกชายของคุณยายูนนะครับนำหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพมนครพนมเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่สุดท้ายพอได้คุยกับคุณแม่ก็ตัดสินใจไม่เอาเรื่องนะฮะ
เนื่องจากเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนเดียวกัน
แล้วเจ้าของสุนัขเขาก็มา พูดคุยติดต่อแล้วเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบ
อบเยียวยาค่าเสียหายต่างให้
ขณะเดียวกันทางกำนันตะบลหนองญาตินะครับ
จะคุยกับเจ้าของสุนัขให้นำสุนัขเนี่ย
เลี้ยงที่อื่นที่ห่างไกลชุมชน
เพราะแถวนี้นอกจากบ้านเรือนของผู้คนแล้วนะครับ
ยังอยู่ติดกับตลาดคลองถมด้วย
เกิดหลุดไปจะเป็นอันตรายได้

กำนันบอก คุณยายคุณยายยูนเนี่ยนะคุณยาย ที่ถูกสุนัขกัดเนี่ยนะฮะ
นี่ครั้งที่สี่นะฮะ รายที่สี่แล้วนะครับ อืมเหรอคะ
เพราะฉะนั้นกำนันบอกคงต้องให้เอาไปเลี้ยงที่อื่นแล้วล่ะ
แต่คำถามคือเลี้ยงที่ไหน
ถึงจะปลอดภัยนะคะใช่ไหม